ท่านผู้ชมครับมันมีเรื่อง โอละวนโอละเวงสุดท้ายก็โอละพ่ออยู่ในครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
นะฮะเราก็ไป ตามหาความจริงมาให้นะครับสืบเนื่องมาจากผู้ใช้เฟซบุ๊กคนหนึ่งนะครับ
ได้โพสต์ข้อความบอกว่ามีใครไม่รู้มาจับตัวหลานไป
อ่าเป็นหลานสาวนะฮะวัยเจ็ดปีบอกว่าถูกจับไปที่ปากซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบหก
หมายเลขทะเบียนเจ็ดศูนย์หกไปแจ้งความแล้วเพื่อให้สกัดจับนะครับ
อ่าซึ่งคุณนพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
เป็นบ้านพักนะแต่ว่าเด็กเขาถูกจับไปที่ปากซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบหก
ผู้ที่ถูกอุ้มหายไปเนี่ยเป็นเด็กหญิงอายุเจ็ดปีชื่อน้องพลอย
ป้าชื่อกุหลาบนะฮะอายุสามสิบหกบอกว่าหลานสาวถูกจับช่วงสองทุ่ม
อังคารสิบเจ็ดมีนาคม ตอนนั้นขี่จักรยานยนต์ไปกับแฟนนุ่ม
ที่ตลาดยิ่งรวยก็คือปากซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบหก
ห่างจากบ้านที่เปิดร้านขายอาหารตามสั่งประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ไปถึงตลาดแฟนของนางสาวกุหลาบจอดรถที่หน้ามินิมาตร
แล้วก็เดินลงไปซื้อของในตลาดให้เธอนั่งรออยู่ที่รถจักรยานยนต์
กับน้องพลอยเอาน้องพลอยไปด้วยค่ะแล้วก็มีผู้ชายสองคน
เสื้อแขนยาวสีดำสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
กรุงเทพมหานครขี่มาขนาดข้างแล้วคนนั่งซ้อนท้าย
ลงมาฉุดตัวน้องพลอยไปเลยระหว่างที่น้องพลอยถูกฉุด
เธอก็พยายามยื้อแย่งแต่สู้แรงไม่ไหวถูกผลัก
พลอยก็ถูกดึงไปที่รถของคนร้ายแล้วก็อุ้มขึ้นรถ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีหายไป นี่ฮะ อืม
แต่ว่าเธอบอกว่าใส่หมวกกันน็อกเต็มใบมาเลยนะ ไปแจ้งความที่สอนอทุ่งครุนะฮะ
อ่าสุดท้ายแล้วก็มารู้ข้อมูลของคนร้ายที่มาฉุดน้องพลอยไปจากตำรวจว่า
คนที่มาฉุดไปคือนายสุจินดาหรือนายเอ็ม
เป็นพ่อแท้ของน้องพลอย พ่อแท้เลยนะครับ
นี่ฮะในเอ็มฮะคือในเอ็มเนี่ย
ญาติญาติบอกว่าก่อนหน้านี้ก็พยายามจะมาเอาตัวน้องพลอยไป
ต้องการเอาไปดูแลเองจะพามันไปหลายครั้งแล้วนะ
บุกไปที่โรงเรียนก็มีนะแต่ว่าทางครูเขาโทรมาแจ้งญาติที่บ้านก่อนนะครับ
อ่าก็เลยกันกันได้ทันอืม

แต่ว่าฟังเสียงของป้าของเด็กก่อน
อยู่ซีกขวาแล้วผู้ชายก็ขึ้นมาอุ้มไปเลย
อันนี้ก็ไปยื้อมือหลานลงมาจากรถมันก็ไอ้คนที่อุ้มหลานไปก็ผลักนี่ออกมา
แล้วนี่แล้วมันก็ขี่รถไปอย่างไวเลย
น้องตกใจสิคะใส่หมวกปกปิดใบหน้าอย่างนี้เลยสองใบอย่างนี้
เป็นหนี้นี่ก็ตกใจนะใช่ร้องกรี๊ดเลยอะแบบ
ร้องกินร้านตลาดกับใครเขาก็ได้ยิน
แล้วเหมือนครูก็โทรมาบอกบอกแฟนบอกว่า
บอกว่าน้องพลอยไม่สบายนะคะจะพาไปหาหมอ
แล้วทีนี้แฟนก็เลยแบบรีบโทรหาแม่บอกว่าเออ พ่อของเด็กมาหาเด็กอะไรที่โรงเรียนนะ
ก็เลยรีบไปแต่พอไปแล้วก็ไม่เจอใคร
มีคนที่ให้ข้อมูลกับเรานะครับคือย่าของน้องพลอยนะอายุห้าสิบห้าชื่อว่านางจินตนา
เธอบอกว่าเธอคือแม่เลี้ยงของในเอ็ม พ่อของน้องพลอย
ปัญหามันเกิดขึ้นก็คืออย่างนี้นะเธอบอกว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ย
เอ็มเขาก็มีสิทธิ์นั่นแหละก็ลูกสาวเขาเนี่ยน้องพลอยอะ
แต่ในเอ็มเนี่ยที่เป็นลูกเลี้ยงของเธอเนี่ยนะเขามีลูกแฝดนะ
แฝดเป็นผู้หญิงอายุเจ็ดขวบตอนนี้เนี่ยคือน้องพลอยอีกคนนึงชื่อน้องแพร่นะครับ
ในเอ็ม เคยบอกว่าเลี้ยงลูกสองคนไม่ไหวทีเดียวเนี่ยสองคนเลี้ยงไม่ไหว
ก็เอาน้องพลอยมาให้ทางแม่เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงเอาไว้แล้วก็ตอนหลังก็พยายามเหมือนกับต้องการคืน
แต่ทางฝั่งนี้เหมือนกับว่าเขาก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเขาก็ไม่อยาก
มันก็เลยเนี่ยดึงกันไปแย่งกันมาจนเกิดเหตุการณ์อันนี้ขึ้น
เดี๋ยวฟังนะฮะเสียงของนางจินตนาที่เป็นต้องอะไรย่าเลี้ยงใช่ไหม

เป็นพ่อทำไมถึงมาทำแบบนี้
แค่อยากถามความรู้สึกเท่านั้นเองว่าเป็นพ่อเขาทำกันแบบนี้เหรอ
ยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่าคือไม่ได้คืนก็ไม่เป็นไร
เพราะเป็นลูกเขา แต่ก็ไม่น่ามาทำกันถึงขนาดนี้
เราไม่ได้ไปแย่งชิงเพื่อที่จะมาเลี้ยง คือแรกเลี้ยงเลยเนี่ยเขาไม่ไหวกัน
เขาเป็นคนมาให้เราเลี้ยงเอง แล้วพอมาเลี้ยงให้ เหมือนเอาลูกเขามาเลี้ยง
เมี่ยงเขามาอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลี้ยงไปก็เราก็ทำใจอยู่แล้ว
ณวันที่เขาไปเราก็ทำใจอยู่แล้วว่าวันหนึ่งเดี๋ยวเขาก็มาเอาลูกไป
แต่ไม่คิดว่าจะทำชั่วได้ถึงขนาดนี้ เราได้คุยกับเอ็มแล้วนะครับ
เอ็มเนี่ยบอกว่าเขากับภรรยาเนี่ยบอกไปยังแม่เลี้ยงของเขาเนี่ย
ตั้งหลายสัปดาห์แล้วว่าต้องการลูกสาวอีกคนนึงก็คือน้องพลอยเนี่ย
กลับมาเลี้ยงเองเหมือนเดิม แต่ทางนี้ก็กีดกันไม่ยอมนี่นะฮะ
แล้วก็มีการขู่ลูกสาวของเขาด้วยนะครับขู่น้องพลอยประมาณว่า
ถ้าไปกับพ่อแล้วเนี่ยไม่ต้องกลับมาหาย่าอีกนะ
เหมือนกับทางนี้เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กไงเด็กก็ผูกพันเด็กก็กลัว
เวลาเจอพ่อก็แบบไม่ยอมเจอไม่ยอมอะไรอย่างนี้
สิบเจ็ดมีนาคมเขาเห็นลูกสาวอยู่ที่ตลาดกับคนที่เป็นป้า
เขาก็ไปกับเพื่อนพอดีก็เลยขี่จักรยานยนต์เข้าไปตรงลูก
ยอมรับว่าฉุดลูกมาหาเขาจริง แต่เขาไม่ได้ลักพาตัว ค่ะ
ก็นี่ลูกสาวเขาแล้วเขาก็เปิดหมวกกันน็อกเพื่อให้ลูกเห็นแล้วว่า
เออนี่พ่อเองแล้วก็พาลูกไปนะครับ สาเหตุที่เขา ไปเอาน้องพลอยมา
เพราะว่าตอนนี้เขาเลี้ยงไหวแล้วเขาก็อยากให้ลูกสาว
ฝาแฝดน้องพลอยกับน้องแพร่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย
เดี๋ยวฟังดูแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ ตอนแรกก็ยังไม่รู้
ก็คือ น้องพลอยเป็นคนเป็นเด็กขี้ตกใจ ก็เลยร้อง
ก็ร้องโวยวายเสร็จปุ๊บเอ็มก็เลยเปิดหมวกว่าพลอยนี่พ่อนะลูก
แล้วอ๋อพ่อเหรอทำไมพ่อจับหนูแบบนี้อะบอกอ๋อพ่อมารับหนูไปหาพี่แพรอ่า
ก็โอเคก็เงียบก็เลิกร้องก็ ไม่มีอะไร คือเอ็มเปิดหมวกอยู่แล้วพี่
ก็คือมันไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้อะเพราะว่าเอ็มเปิดหมวกเอ็มไม่ได้ปิด
คือมันใช่มันเป็นหมวกเต็มใบแต่มันสามารถเปิดเปิดเปิดให้เป็นหมวกครึ่งใบได้ไง
คือเปิดให้เห็นหน้าชัดๆได้คือตอนแรกน้องพลอยเนี่ยจะมาแล้วจะมา
เสร็จปุ๊บพลอยเดินออกมาถึงหน้าประตูแล้วเขาบอกว่าถ้ามึงไปมึงไม่ต้องกลับมานะ
ไม่ไม่ต้องกลับมึงไม่ต้องกลับมานอนกับย่านะมึงไปเลยมึงไปอยู่กับพ่อมึงเลย
เขาพูดอย่างนี้แล้วนี่น้องคนเล็กเนี่ยเขารักเขาเหมือนเขาติดอะเขาอยู่ด้วยกันเขาติด
เขาเลยแบบว่ากลัวพอกลัวก็วิ่งกลับไปเลยก็เลยได้น้องแพรมาคนเดียว
ยังคือคือคือยังไงก็ลูกผมอะ ใครจะประชดลูกตัวเองเอาลูกตัวเองมา ทรมานเหรอ
มันไม่มีใครทำหรอกพี่คือถ้าเขาถ้าเขารักผมจริงเขารักหลานจริง
เขาคงไม่สอนลูกผมให้แบบให้เกียรติผมหรอกพี่ใครมาสอนให้ลูกเกลียดพ่อ
เอ็มเนี่ยบอกว่า พ่อเขาเนี่ยมีภรรยาใหม่ ค่ะก็คือเนี่ยแหละ
เลี้ยงคนนี้นี่แหละแล้วพอมีภรรยาใหม่ก็เหมือนกับว่า
เขาก็ถูกกันออกจากครอบครัวแต่เขาเนี่ย มีลูกแฝด
แล้วทางครอบครัวใหม่ของพ่อเนี่ย
ก็พยายามจะเอาลูกแฝดเนี่ยไปอยู่เหมือนกับเป็นครอบครัว
ทางนู้นแล้วตัดเขาเลย สอนลูกสองคนให้เกลียดเขามั่ง
เขาก็พาลูกมาได้คนเดียวแล้วก็ตอนนี้เขาถึงได้ลูกมาครบ
สองคนค่ะนะฮะตำรวจสอนอทุ่งครุบอกว่าเรื่องนี้ก็คงดำเนินคดีอะไร
กับพ่อของเด็กไม่ได้เพราะว่าก็เป็นผู้ปกครองโดยชอบทำตามกฎหมาย
อ่าแม้ว่าจะเป็นลักษณะแบบไปอุ้มลูกขึ้นรถแล้วก็พาไปแต่ว่าก็เขาก็เป็นพ่อ
อืม แล้วตัวของพ่อของเด็กก็มาแจ้งกับสอนอทุ่งครุเอาไว้ว่าเขา
พาเด็กไปจริงแต่เขาพาลูกเขาไปเลี้ยงไปเลี้ยงดูตามสิทธิ์ของเขา
เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้ว่าพาเด็กแล้วก็หนีหายไปไหนอะไรยังไง
นะฮะแล้วก็ได้ไปแจ้งความไว้ที่สพบางบัวทองนนทบุรี
ซึ่งเป็นบ้านพักของตัวพ่อเด็กที่อยู่ณปัจจุบันว่าเขาคือ พ่อของเด็กโดยบริสุทธิ์ใจ
ที่พาลูกสองคนมาอยู่ด้วยไม่ได้ลักพาตัวอะไรมา
อ่านี่ฮะเราก็เช็คให้แล้วเรื่องนี้ ดังนั้นเรื่องนี้ก็จบลงที่ว่าไม่ได้เป็นเหตุการณ์
โอ้โหคนร้ายมาลักพาตัวเด็กหรืออะไรก็คือพ่อแท้
ส่วนมันจะมีมูลเหตุอะไรลึกมากกว่านี้ก็เป็นสิทธิ์ของครอบครัวเขาแล้วล่ะ นะคะ